พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตากนะครับ

มีการจัดงานประเพณีไหว้สา
ศักระสรีระสังขารนะครับ

ให้กับหลวงปู่ครูบากัญชัยนะครับ
ซึ่งเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งรุ่มแม่น้ำเมย

งอกออกมาจากหลายจุดทีเดียวนะครับ

หลวงปู่ครูบากัญชัยกาญจโน

แผ่นทองคำเปลวบนผิวสรีระสังขาร
ของหลวงปู่ครูบากัญชัยครับ
ขณะที่กำลังทำพิธีเปลี่ยนผ้าไตรจีวร
ครบรอบการละสังขาร สิบแปด ปี

ธรรมประเพณี มีการจัดริ้วขบวนแห่แล้วก็การแสดงแบบล้านนานะครับตลอดจนการประกอบพิธีสุมาคารวะสรีระสังขารหลวงปู่ครูบากัญชัย

ไปยังพระวิหารจตุรมุก
พระสงฆ์ทำพิธีขอขมาอนุญาตนะครับ

ครับแต่ละปีคณะศิษยานุสิต

ร่างสรีระสังขารของหลวงปู่ไม่เน่าเปื่อยแล้ว
กลับมีเกษาหรือว่าเส้นผมงอกออกมาใหม่ด้วย
ทำให้คณะศิษยานุสิตต่างเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
นายสมศักดิ์ชาวกิรติพงศ์เป็นสิทธิเอกของหลวงปู่ครูบากัญชัยก็บอกว่า

ที่พบเกษาของหลวงปู่งอกขึ้นมาหลายจุด
รวมทั้งเกษาบริเวณหูซ้ายซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่มีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งเนี่ย
ที่มีความเคารพสัทธาขอเกษาหลวงปู่ครูบากัญชัยไปเก็บบูชาไว้

เคยถูกถอนออกไปนานแล้วแต่ปีนี้ครับกลับพบว่างอกขึ้นมาใหม่
จึงถือว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ของชาวบ้านครับ